คุณผู้ชมฮะได้เวลาแล้วที่ใครหลายคนรอคอยว่าจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่
งั้นไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
และนี่คือเสียงจากพี่น้องชาวไทยที่ต้องการเปลี่ยนชีวิต
ได้หนึ่งล้านบาท น่าจะสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวนะครับ
ทำประกอบอาชีพค้าขายอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าได้เป็นเศรษฐีของคาราบาลล้านแรกจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกค่ะ
และคาราบาลแดงก็พร้อมแล้วที่จะส่งมอบโอกาสให้พี่น้องชาวไทย
ได้ต่อยอดสร้างอาชีพพลิกชีวิตตัวเองใหม่อีกครั้ง
กับรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งมาลุ้นโชคต่อเลย
อย่ารอช้าเพราะผู้โชคดีร้านแรกอาจเป็นคุณ
สิผอมๆอะ โอ้โ ห มันหลายรูปแล้วนะพวกคุณ โอ้โ หเนี่ยดูเอาดินี่ก็ยาว ได้ยัง เร็วๆเมื่อยแล้วเนี่ย มัน ยังไม่ได้ เอามาดูมันเอามาดูเอามาดู ได้ยัง ทำไม อะ
แล้วเนี่ย โอ้โห ยาวอะไรเหมือนไส้อั่ว ทำไมถ่ายอย่างเงี้ยรถก็สวยคนก็สวยทำไมถ่ายออกมาแบบเนี้ยคุณชนะ แต่ถ่ายแต่ละรูปเนี่ยรถสวยทุกรูปเลยนะ โอ้ยก็รถสวยสิแล้วคุณ
เห็นไหมว่าช่วงนี้คนเขาถ่ายรูปรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนี่
ด้ารุ่น New Click หนึ่งสองห้า ลงใน
เชียลกันเยอะมากเลย อ้อ จริง แน่นอนแหละไม่ใช่ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนได้นะคะคุณ
ทำยังไงถึงจะได้ล่ะก็ส่งมาร่วมสนุกกับเราในกิจกรรม

นี่แจกทุกวันเลยนะมอไซค์ร้อยคันค่ะ
เออแล้วไม่ใช่แค่แจกมอไซค์ค่ะคุณ แจกล้านถึงสามครั้งเลยทีเดีย ว ครับ โอ้โ ห
เต้นแล้วถ้าอย่างนั้นวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์ไปอ่า
เออ ไม่ต้องรอช้าแล้วไหม ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยกับผู้บริหารคาราบาวแดง ค่ะ

ย มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยใครจะเป็น

ได้หรือยัง จะอยู่จังหวัดไหนไหมได้ไหมได้ไหม ยังไม่เข้ายังไม่เข้าอีกนิดเดียว
เอาแสดง

ยินดีด้วยครับ
บอกแล้วว่าเราจับจริงแจกจริง

กติกาที่เราเน้นย้ำกันทุกวันก็คือ

ใช่แล้วแล้วส่งมาตามกล่องรับชิ้นส่วนของ
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

นี่คือชิ้นส่วนที่ส่งมาจากทั่วประเทศเลยเยอะมากเยอะจริง
อยากจะเป็นผู้โชคดีนะจ๊ะ ย้ำเลยว่าเราเนี่ยจับจริงแจก
ล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามส
เบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่
กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วม
รายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
หก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที